ที่เชียงรายผู้ชายคนนี้ปั่นจักรยาน ปั่นไม่ปั่นเปล่า
แวะตามสารพระภูมิแวะทำไมแวะทุบสารนี้ทุบสารนี้ทุบไปเรื่อยเลยฮะ
คุณผู้ชมดูฮะ มาแล้วนู่นปั่นจักรยานมานะครับ
พอถึงสารพระภูมิปั๊บนะฮะ เนี่ยครับอย่างที่ผมบอก
นี่ ผลัก ล้มซะอย่างนั้น บางจุดก็ทุบบางจุดก็ผลักให้ล้มทำไมทำอย่างนั้นน่ะ ก็ไม่ เข้าใจอืม
นะครับ คือทำแบบนี้เนี่ยนะครับทุกๆบ้านถ้าตรงไหนมีนี่นี่
ตรงไหนมีสารพระภูมิเขาจะทำแบบนี้มีเจ้าทุกข์เพียบเลย
เจ้าของร้านขายของชำชื่อว่าร้านแอวน้ำลัดในพื้นที่หมู่สาม
บ้านน้ำลัดตะบนริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเล่าบอกว่านี่นะเช้ายี่สิบสอง
พฤศจิกายนมีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ร้านเนี่ยโทรมาบอกนะครับ
สารพระภูมิที่ร้านนะฮะถูกรถชนเพราะเธอก็ตกใจนะครับ
เพราะว่าที่ร้านเนี่ยสารพระภูมิอยู่ตรงหัวมุมพอดีนะฮะ
นึกว่ารถชนจริงจริงก็ไปตรวจสอบเอ้า
ก็ไม่มีร่องรอยว่าจะถูกรถชนพอเปิดกล้องวงจรปิดดู
สารพระภูมิล้มไปพังแบบนี้เลยช่วงเกือบเที่ยงคืน
ขณะที่ชาวบ้านใกล้เคียงนะครับอยู่ห่างออกไปสักร้อยเมตร
พอทราบเรื่องที่ร้านนะฮะก็บอกเหมือนกันว่า
ที่บ้านก็โดนที่บ้านก็โดนแบบนี้เลย
ก็เลยเอาเรื่องไปแจ้งความไว้ที่สพแม่ยาวนะครับ
แล้วก็แจ้งตำรวจบอกว่าเนี่ยฮะ
คือคนอื่นเข้าไปแจ้งบอกโดนแบบนี้เหมือนกัน
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามเบาะแสของผู้ก่อเหตุนะครับ
เรื่องต้นทราบว่าผู้ชายคนนี้เคยไปอาศัยที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
แล้วก็ไปพังสารพระภูมิเขาเหมือนกัน
ไม่จ่ายค่าห้องแล้วถูกไล่ออกมา
ขณะนี้ยังไม่รู้อยู่ไหนนะครับ
อีกหลายพื้นที่ก็ต้องการตัวเขา
ถ้าจับได้ผู้ชายคนนี้จะถูกดำเนินคดีในข้อหาทำลายทรัพย์สินผู้อื่นนะครับ
แต่ก็ต้องดูด้วยว่าจิตเขาปกติหรือเปล่าด้วยครับ